ในประเด็นที่คุณชูวิทย์จะตีแสกหน้านี่แหละค่ะท่านคิดเห็นอย่างไร ส่งกันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ของท่าน จะได้ติดต่อกลับได้นะคะ ข้อความไหนถูกใจทีมงานค่ะ เราจะมอบเสื้อยืดให้เลย สาม รางวัล รางวัลละหนึ่งตัว แจกกันทุกวันต่อเนื่องตลอดเดือนสิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ส่วนรายชื่อผู้โชคดีใน

พูดถึงความยิ่งใหญ่ ของแม่แต่ผมพูดในมุมของผมครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า วันแม่นั้นน่ะ ลูกๆทั้งหลายก็ได้แต่พาแม่ไปไหว้พระบ้างไปทานข้าวบ้าง
คือน้องพลอยท่านผู้ชมคงจะได้ติดตามข่าวนะครับ
หายตัวไป อย่างไร้ร่องรอย เมื่อสามปีที่แล้ว
โดยแม่น้องพลอยเนี่ยก็มาร้องกับไทยรัฐนะ
เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยออกรายการรถปลดทุกข์ค่ะ
มาร้องกับไทยรัฐตลอดสามปีเนี่ย
แม่คนนี้แม่ของน้องพลอยเนี่ย ตามหาลูกโดยตลอด
ช่องทางไหนที่มีไปร้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งสำนักประหลัด
หรือจะไปร้องที่ไหนก็แล้วแต่ไม่เคยหยุด
นี่คือความห่วงใยของแม่โดยแท้ครับ
มีลูกสาวอยู่คนเดียวใช่ไหม คือน้องพลอย แน่นอนค่ะ
น้องพลอยนั้นน่ะถูกไอเอสไอเอสนี่ก็คือ

ทหารสิบเอกนะครับที่บอกว่าเป็นแฟนนะครับ
เป็นอดีตแฟนที่ก็มีภรรยามีลูกอยู่แล้วด้วย
แล้วก็มาคบหากับพลอยนี่แหละ

พลกิจวิเศษเป็นสิบเอกทหารอยู่ที่ไหนลบบุรีใช่ไหม
เสร็จแล้วก็ปรากฏว่ามาชอบพอกับน้องพลอยทั้งทั้งที่ยังมี

มีภรรยามีลูกแล้ว
ก็มาติดพันธุ์น้องพลอย
น้องพลอยแบบพอจับได้ว่าเอ้ามีเมียแล้วนี่

ดักรอที่โรงงานที่น้องพลอยทำอยู่ที่อายุทยา
ดักรอเสร็จก็อุ้มเอาขึ้นรถไปแล้วครับแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
เอสก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรก็ทะเลาะกันในรถ
น้องเขามีกันไกลตัดเล็บหรืออะไรเนี่ยก็มาทิ่ม
เริ่มหาช่องทางก็คือพูดง่ายว่าสามปีที่ผ่านมา
จับตัวไอเอสไม่ ได้ ไม่ได้ เลย
ทั้งที่แม่ของน้องพลอยเนี่ยร้องเรียนไปทั่ว
นี่เห็นหรือยังครับว่าความยิ่งใหญ่ของแม่กระบวนการต่อสู้เนี่ย
ที่จะร้องหาหน่วยงานต่างตำรวจ

ก็เงียบตลอดนะคะแม่ก็ยังตามหาอยู่
แล้วแม่คิดว่าอะไรคิดว่าน้องพลอยมีชีวิตอยู่

เพราะส่งไลน์ให้น้องพลอยโดยตลอด

ทั้งที่น้องพลอยไม่ได้ติดต่อกลับมานะครับ
แต่แม่เนี่ยตั้งความหวังแม่เชื่อ
มีความหวังกับตัวเองว่าลูกยังอยู่
ลูกยังมีชีวิตอยู่น้องพลอยยังไม่ได้เสียชีวิตไป
เห็นไหมล่ะครับว่าความ ความเป็นแม่เนี่ย เป็นแม่
ที่ไม่ยอมที่จะหยุดยั้งในการหาลูก
ผมต้องบอกว่าวันแม่ที่ผ่านมา
เรายิ้มแย้มเราพากันไปทำบุญไปกินข้าวไปช้อปปิ้ง
แต่เรามาดูแม่ของน้องพลอยสิครับ
ต้องมาพบกับความเป็นจริงที่ไอเอส
ไอ้เอสนี่คือชื่อเล่นของมัน นะสิบเอกภารกิจเนี่ย
ซึ่งเป็นทหารก็ผมบอกอีกแล้ว
อาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งพูดว่าทหาร
สิบคนนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังทหารสิบคนที่ไปไปอุ้ม
แล้วนี่ก็มาเป็นถึงแม้จะเป็นคือผมต้องพูดแยกกันให้ให้ชัดเจนซะก่อน
ว่าไม่ใช่ทหารหมดแต่อันนี้ทหารนะครับ
ก็ไม่ได้ย้ำแต่เป็นทหารจะให้ทำยังไง
ก็ปรากฏว่าไปอุ้มอุ้มเสร็จแล้วก็ยังไงล่ะพาน้องพลอยหายไป
ก็คงจะไปบีบคอทำร้ายนะฮะจนเสียชีวิต
แรกก็อย่างที่ผมบอกอ้างว่าต่อสู้นะอ้างว่าไม่พอใจ
ก็เลยทะเลาะกันในรถทะเลาะไปทะเลาะมาน้องพลอยเปิดรถ

ตกจากรถบาดเจ็บสาหัสเอาขึ้นรถมาแทนที่จะพาไปโรงพยาบาลก็เอาไปนั่งยางเลย
คือลักษณะการนั่งยางท่านผู้ชมก็อาจจะคงไม่ทราบในอดีตเนี่ยก็พูดกันอยู่เรื่อยนั่งยางนั่งยาง
คือการเผานั่งยางเนี่ยคือจะทำยังไงครับ
คือต้องการที่จะให้ศพนั้นถูกเผาไหม้ให้หมด
ใช่ครับทีนี้เราจะเอาอะไรล่ะครับ

ที่เป็นเชื้อเพลิงก็คือยางล้อยางเก่านี่แหละครับ
เอามากองสุมไว้นะครับ
เสร็จแล้วก็จุดเผานะครับ
ลักษณะนั้นมันก็จะผสมนะครับ ยางต่างๆเหล่านี้ก็จะไหม้ไหม้

คือท่านผู้ชมครับถ้าไม่มีศพสักอย่าง
ไอ้เอสก็ปฏิเสธได้ ถูกไหม
ไม่มีผมไม่ได้เจอมันผมก็ไปเจอสักพักเดียวแล้วผมก็แยกกันไปผมไม่รู้
คือศพเนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญ
ในทางกฎหมายก็เลยมีการซ่อนเร้นอำพลางศพก็เป็นความผิด

คือในเอสเนี่ยโดนข้อหาเจตนาฆ่า

นะฮะทีนี้จะเอาโดยไตรตรองด้วย
ก็คือไตรตรองประหารชีวิตอย่างเดียว
ถูกไหมครับ ถามว่าไตรตรองไหมคุณนิว ใช่ค่ะ

มีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่ามีการคิดมีการวางแผนมาก่อน
มันไปรับหน้าโรงงานเขาอะรับหน้าโรงงานน้องพลอยเนี่ย
ก็แสดงว่ามันมีความไตรตรองอยู่แล้ว
ตรงนี้เป็นสิ่งที่เห็นชัดเจนว่ามันไปรับน้องพลอยหน้าโรงงาน

ทำร้ายร่างกายทะเลาะกัน
ไม่ได้ทำร้ายฆ่าเลยล่ะครับ

ถามว่าเพราะอะไร
ก็เพราะว่าน้องพลอยเขาอยากจะเลิก
คือคนที่เป็นสาวใครเขาจะไปเอากับคนที่มีครอบครัว

แล้วคือผู้ต้องหานี่ก็บอกด้วยว่า

แล้วยังไปพูดกับที่บ้านด้วยว่า

คืออย่างนี้ที่คุณนิวพูดเนี่ยดีแล้วล่ะ
คือหมายความว่าทำเป็นไม่รู้เรื่อง อ่า ทำเป็นไม่รู้เรื่องครับทำร้ายเขาตายเสร็จแล้วแกล้งโทรไปหาแม่บอกเอ๊ะ น้องหายตัวไปเหรอเอ๊ะเขาไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่าทำเนียนไง ทำเนียนเนียนว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าน้องไปไหน นั่นน่ะสิคุณ ชูวิทย์
น้องหายตัวไปอย่างไรทั้งที่ตัวเองเป็นคนฆ่ากับมือ จริงแม่เองก็เหมือนรู้เรื่องนี้อยู่แล้วด้วยว่า ลูกมีปัญหา
จะให้ดูแล ความหวังของชีวิตก็อยากให้ลูกประสบความสำเร็จมีความสุขแต่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ พอแม่รู้ว่าลูกเสียชีวิต โอ้โห หัวใจคนเป็นแม่
คุณชุวิต คือต้องพูดก่อนว่าแม่เขายืนยันว่า
เขาไม่เชื่อเลยสามปีที่ผ่านมาเขา

คือแม่ทุกคนมีความหวังกับลูกเสมอ

อันนี้คือความที่ผมอยากจะพูดว่า วันแม่ ในสภาพของคนที่ ทุกข์ระทม
แม้ก็ที่ผ่านมาสามปีกี่ปีเนี่ยไปร้องเรียนหาที่ต่างที่จะช่วยตามหาลูก
แต่ไม่มีที่ไหนครับท้ายสุดเนี่ยแม่คนนี้ก็มาร้องที่ไทยรัฐอีก
มาพร้อมกับทนายก็ปรากฏว่าเที่ยวนี้แหละครับ
แม่ก็อุตส่าห์ไปตามหาเดี๋ยวผมจะบอกให้
ระยะเวลาสามปีเนี่ยท่านผู้ชมครับ แม่คนนี้ไปหาใครทำอะไรบ้าง

เพื่อให้เห็นว่าความยิ่งใหญ่ความห่วงลูกของแม่คนนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ
ค่ะ สามปีที่เกิดเหตุจนสามปีณปัจจุบันนี้
เกิดอะไรขึ้นบ้างกับบ้านนี้กับครอบครัวนี้กับคนเป็นแม่นะคะ
สักครู่เดียวชูวิตตีแสกหน้าค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ความคืบหน้าของคดีพลอยที่ถูกอุ้มฆ่าก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อย
หลักฐานปรากฏชัดโดยเฉพาะหลักฐานที่ได้จากคนเป็นแม่นี่แหละ
ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงปัจจุบันแม่หาหลักฐานเองมาโดยตลอด

ก็ผมถึงสงสัยไงท่านผู้ชมครับสามปีที่ผ่านมาคุณนิว
ทำไมไม่มีหน่วยงานตำรวจถึงไม่ตามหา ออกฮะ ออกหมายแต่เป็นหมายในคดีอนาจาร

ก็คือลักพาไป นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเสียชีวิตทั้งที่ปีห้าเจ็ดเนี่ยก็มีพบนะ

พบโครงกระดูกแต่ไม่ทราบว่าเป็นใคร
ส่วนในเอสเนี่ยก็หนีแล้วครับ

แล้วก็ไปทำหนังเหมือนในหนังสงสัยจะดูหนังฮอลลีวูดมากไป
แปลงโฉมเพื่อไม่ให้คนจำได้

แปลงโฉมไปทำโหนกแก้มไปจีดตาไปทำอะไรต่างทำคาง
แล้วก็ไปอยู่บาเกนะครับ
ก็คือที่พัทยาเนี่ยต้องเข้าใจว่าบาเกเนี่ย
ที่นั่นมันดูแล้วมันแบบคน

บาเกที่พัทยาเนี่ยก็ได้รับความนิยมชมชอบแล้วครับ

ก็ไปหากินที่นั่น สองสาม เดือนทีก็กลับมา

คือไอ้นี่มันเป็นคนหน้าตาท่าทางดี

จีบผู้หญิงที่ไหนก็ชอบ
แล้วก็ไปมีแฟนอยู่ที่ โคราช ค่ะ

พอได้เงินได้ทองก็กลับมาโคราชที

เป็นใคร ทำอะไรไปถามก็ไม่กลัว ชอบ เป็นคนขี้โมโห

ไปเอายางที่บ้าน ยางเก่า มาแล้ว ก็ขับ เข้าไป กิโลสองกิโลเนี่ยข้างทาง ค่ะ ยาง รถนี่แหละค่ะ
ในเวลากลางคืนก็เอาเสาดังยางจุดไฟเผาเผาเสร็จก็หนี
แม่ ระยะเวลาสามปีเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยตามหาลูกตลอดลูกอยู่ที่ไหนร้องเรียนไปตลอด
เพราะมั่นใจว่านายเอสเนี่ย เกี่ยวข้อง เพราะว่ามันมีรถเกี่ยวข้อง อืม
รถที่ นำพาน้องน้อง พลอยเนี่ยอ่า นะก็ตามดูว่าเอาไปขายยังไงไปขายที่ไหน ที่ เป็นหลักฐาน สำคัญอา
ก็ไปตามเจอรถฮะ เจอที่ ค่ะ ที่สระบุรีนี่แหละครับ ปรากฏว่าไปดูที่รถ
ก็ปรากฏว่ามีเส้นผม ยังมีเส้นผมของน้องพลอยอยู่
คือพูดง่ายว่ามีหลักฐานนี่ถ้าเกิดแหม่ช่วงนั้นนะ
ใจใส่หน่อยติดตามหน่อยนะฮะประมวลเรื่องว่ามีคนทั้งไปคบกระดูก
ท่านผู้ชมครับก็เอาเนี่ยนะเอาเนื้อเยื่อตรงกระพุงแก้มนี่แหละครับ
นี่คือความทันสมัยของนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งสามารถใช้อ้างอิงได้เลย
ก็ปรากฏว่าไปเจอหลักฐานเพิ่มมาเรื่อยแต่ไม่มีใครช่วย
แต่ผมเชื่อว่านะคุณนิวครับท่านผู้ชมครับว่า
มีคนที่แอบช่วยแม่น้องพลอยอยู่
คืออยู่เบื้องหลังคอยซัพพอร์ตนี่แหละแต่ไม่เปิดเผยตัวว่าเป็นใคร ครับ
เพราะหัวอกคนเป็นแม่ลูกสาวอุ้มหายไปสามปี
ไม่รู้เป็นหรือตายผู้เป็นแม่ก็ยังเดินหน้าร้องเรียน

ทำทุกอย่างเพื่อตามหาลูกสาวแม้กระทั่งหาหลักฐานสืบสอหาข้อมูลตำรวจ
ยิ่งน่าเศร้าไปกว่านั้นนะคือช่องทางเดียวที่แม่ยังหวังว่า
จะติดต่อลูกสาวได้ตลอดสามปีก็คือส่งข้อความอย่างที่ผมบอกครับ
ลูกสาวก็ไม่เคยตอบมาเพราะเสียชีวิตไปแล้ว
ตั้งแต่วันแรกที่ไอเอสเอาตัวไป
แต่ก็ยังส่งตลอดนะครับ
ก็ท้ายสุดเนี่ยนายเอสมันก็ไป
พอร้องมากเข้าปีหกศูนย์เนี่ย
มาร้องที่ไทยรัฐนะครับ
ก็ปรากฏว่าไปหาท่านพลตำรวจเอก
ศรีวรา เที่ยวนี้แหละครับ

ผมถึงบอกว่าเรื่องต่างเหล่านี้บางครั้งเราต้องร้อง
ปรากฏว่าร้องอะไรสมัยก่อนร้องผ่านสื่อออกโทรทัศน์
ทางการทางตำรวจเขาถึงเอาใจใส่
ปัจจุบันก็ลงโซเชียลนี่แหละครับคุณนิวครับ

หลังจากที่รอมาสามปีส่งไปร้องเรียนไปทั่ว
ไม่ได้เรื่องหลังจากลงโซเชียล

ก็ปรากฏว่าเที่ยวนี้ทางผู้การ
จังหวัดอายุทยานะครับ

ก็ติดตามปรากฏว่าก็ไปได้ตัวไอเอส

ก็ตามตำรวจไปจับนะครับ

พอมันรู้ตำรวจมารอหน้าบ้าน
คือคนมันรู้ความผิดอยู่แล้ว

หนีตำรวจก็ปิดล้อม

นายเอสนี่ก็รู้ว่าจะไปไม่รอด
ขอมอบตัวแต่ขอมอบกับทหารเท่านั้น

ก็คือมอบตัวมันจะมอบกับใครก็ได้
จะเป็นผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจนะครับ
แต่จริงเนี่ยมันไม่จำเป็นหรอกครับ
แต่ก็พูดลีลาไปว่าจะขอมอบตัวกับทหาร

ก็พ่อเป็นทหารเนี่ย
แล้วพ่อก็ยังเป็นทหารนะครับ

วันนี้คืนนี้เขาจะ

หมายที่มีเนี่ยที่จับนี่ก็คือเป็นหมายของหมายเก่า

นะครับ ก็คิดว่าพรุ่งนี้แหละครับ
ทางศาลนะครับก็คงจะออกหมายจับ

ก็จะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตามที่ต่างที่ทั้งที่เผายางนะครับ
พื้นที่ต่างที่มันหนีไป

อะไรที่จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชม

รวมถึงมีการแถลงข่าวด้วยนะคะเกี่ยวกับคดีนี้
และแม่ของผู้เสียชีวิตเอง

บุคคลที่อยู่เบื้องหลังของผู้ต้องหา
คือกรณีนี้แม่เขามามีกับทนาย

ก็ตอนนี้ก็แม่ก็ต้องระวังหน่อย
อันนี้ผมพูดในฐานะที่ผมรู้

ลูกสาวบุตรสาวตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว

นายเอสตำรวจจับตัวผู้ต้องหาได้
ก็เป็นฝีมือของทางตำรวจทางที่อายุทยานะครับ
อันนี้ก็ใช้เวลาความรวดเร็วโดยการสั่งการของท่านศรีวรา
ก็มีแอคชั่นรวดเร็วจับตัวได้
ทีนี้อย่างว่าล่ะครับจะไปดำเนินการกับใครจะไปทำอย่างไร

ก็ต้องแล้วแต่อะไรที่เขาชอบพูดกัน

เพราะว่าหลายคดีที่ผมเคยพูดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
มาที่คดีที่อุ้ม
ผอ อ่านักธุรกิจ ค่ะ คนจีน นักธุรกิจชาวจีน นะครับที่ผมพูดไป
พอพูดไปผมบอกเอ๊ะอาทิตย์ที่แล้วคุณนิวผมพูดกับคุณมิ้น
ผมบอกว่าเอ๊ะมันตั้งข้อหาน้อยไปหรือเปล่า
เพราะตั้งข้อหาเขาแค่สองข้อหา
เขาไปสิบคนนั่นสิเป็นทั้งทหารตำรวจ
แต่งชุดเครื่องแบบลายพลางไปไปเอาตัวคนจีน
บอกว่าเอ๊ะบัตรประชาชนปลอมหรือเปล่าทะเบียนราชปลอมหรือเปล่า
เสร็จแล้วเอาไปพบกับนายพอพบกันเสร็จก็เรียกเงินยี่สิบล้าน
ต่อเหลือสองล้าน ตอนหลังปรากฏว่าผู้การโจ๊กหวานเจี๊ยบ ค่ะ
ท่านเป็นคนดำเนินการเรื่องนี้นะครับก็คือพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ฉายาแกผู้การโจ๊กหวานเจี๊ยบเพราะท่านชอบพูดครับครับครับครับค่ะ
ท่านพูดเอ่อน่ารักแล้วก็เป็นคนเอาใจใส่ อืม
ก็ปรากฏว่าไปตั้งข้อหาเนี่ยอะไรหนึ่ง บุกรุกเพราะว่าเข้าไปเนี่ยอืมค่ะ
สำนักงาน เข้าไปตอนกลางวันนะ สถานของเขา
เข้าไปในสำนักงานตอนกลางวันก็ตั้งก่อหาเขาบุกลุก
จิ๊บจ้อยไหมบุกลุกตอนกลางวันสองตั้งข้อหากันโชคทรัพย์นะ
ผมต้องบอกว่ามันน้อยไปหรือเปล่าเพราะว่าผมบอกว่า
กักขังหน่วงเหนียวก็คือไปเอาตัวเขาขึ้นรถมีคนประกบซ้ายประกบขวาพาไป
มันต้องมีโดนข้อหากักขังนวงเหนียวตามมาจริงเนี่ย
ต้องไปเรียกค่าไทยเพราะหวังถึงทรัพย์เอาตัวเข้ามา
แล้วก็ไปบอกบุคคลที่สามเอาเงินมาให้ อันนี้ต้องโดนข้อหาเรียกค่าไทย นั่นสิ
นะครับเพราะว่าจ่ายเงินมาล้านหนึ่งไง
คนมาจ่ายเงินล้านหนึ่งเสร็จแล้วก็มาโอนให้อีกล้านหนึ่ง ค่ะ
สุดท้ายต้องไปโดนข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรเพราะทำกันเป็นขบวนการ
มีคนสิบคนแบ่งงานกันทำคนจึงชี้เป้าคนหนึ่งไปเอาตัว
คนหนึ่งพาไปต่อลองเห็นไหมครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอ้างยี่
ที่ผมบอกว่ายี่นี่คือสองไงมากกว่าสองคนโดน
และถ้าซ่องโจรคุณนิวครับกี่คนห้าคนครับ อันนี้เกินอยู่แล้วนะคะ
อันนี้ก็สิบคนครับเพราะฉะนั้นตอนหลังตำรวจเพิ่ม
ข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรให้ สงสัยฟังรายการเรา ฟัง รายการเรานะมี ผลสิ คุณชูวิทย์
คุณชูวิทย์วิเคราะห์ได้ชัดเจน เพราะผมไปบอกว่าเอ๊ะ
ทำไมตั้งข้อหาน้อยก็ไปเลยตั้งข้อหาเพิ่มขึ้น
คือตั้งข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรให้ แต่จริงเนี่ยคุณนิวครับ ค่ะ
ข้อหาเรียกค่าไถ่เนี่ย โทษมันหนักนะครับโทษมันต้อง
สิบถึงสิบห้าปีนี่แต่ไอ้กันโชคนี่มันห้าปีเอง
ต่างกันมากค่ะครับเพราะผมต้องบอกว่าเรียกค่าถ่ายยังไงไง
มันก็เอาตัวเข้าไป อะแล้วก็ไปหานาย นะ ไปกันหลายคน อืม
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเอาเงินมายี่สิบล้านไม่มีเอาสองล้านมา
มึงจ่ายเงินมามึงโทรบอกญาติมึง คนที่บริษัทมึง
เอาเงินมาให้ล้านหนึ่งมันก็เอาเงินสดมาล้านหนึ่งพอเอาล้านหนึ่งมา
แล้วก็ปล่อยตัวไปแล้วก็บอกให้โอนมาอีกล้านหนึ่ง
นี่มันก็ชัดเจนนะมันเรียกค่าไทยเอาตัวไปเพื่อหวังซึ่งได้ทรัพย
โดยให้มีบุคคลที่สาม นี่คือการเรียกค่าไถ่ฮะ อ่า ค่ะ
กันโชคเนี่ยมันเอาแค่ว่าขู่นะครับไม่มีบุคคลที่สาม ค่ะ
ก็ขู่กันตัวต่อตัวกับผู้ที่ถูกกระทำนั่นแหละแต่นี่มีบุคคลที่สามมาเกี่ยว
เพราะฉะนั้นต้องเรียกค่าถ่าย ทหารอีกนะทหารอีกนะ นี่ก็ทหารนะ
เกี่ยวข้องอีก แล้ว ค่ะ อุ้ย นี่ พลตรี ไอ้นั่นสิบเอก
เราไม่ได้ไปพูดทหารทั้งหมดนะทหารโอ้โหทหารดีๆเยอะ นะ มีเยอะ ค่ะ
ทหารดีดีก็เยอะไม่ต้องห่วงฮะแต่เราพูดถึงเฉพาะบุคคล อืม
นะครับบุคคลซึ่งจริงผมก็ย้ำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่า
ในกรณีนี้ประชาชนเขาก็กลัวเพราะว่าความที่เขามี

เป็นคนมีสี แก๊งมีสี

เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ฟังผมเนี่ย

ถ้าไม่ใช่สีเขียวกับสีกากี
ดังนั้นประชาชนคนไทย

หรือมีอะไรที่มาทำให้เกิด
ลักษณะ เสียหายไปด้วยแบบนี้

ไม่ยอมจับมือปูปืนส่องอย่างนี้

ต้องรู้จักธรรมเนียมวินัยของทหาร

ฟังคอนเสิร์ตปูพงศิษย์แล้วไม่ยอมจับมือ
ก็เอาปืนอันนี้คือวินัยถูกไหมครับ

ดำเนินการเนี่ยคุณนิว

แล้วก็เป็นคนใน คนในวงการคนมีสี คนมีสีครับ
โอ้โหหลายเรื่องหลายคดีที่ คุยกันนี่ และ

ไม่มีสีแต่จะพูดให้ถึงเรื่องการ

แต่จำเป็นครับเป็นเป็นการ
ลวนลามหรือการคุกคามทางเพศครับ

ตามที่เห็นในคนที่เขาไปร้องเรียน
เป็นพนักงานลูกจ้างประจำ

เกิดขึ้นได้ยังไง ทำอย่างนี้ได้ยังไงครับ

สักครู่ช่วงหน้ามาฟังกันค่ะ

ของคนทำงานที่เป็นข้าราชการ

คือนางโชติกา

ตำแหน่งลูกจ้างกระทรวงสาธารณสุข
ทำหน้าที่เลขานุการ
ผออำนวยการ

กระทรวงสาธารณสุขเข้าร้องทุกข์

สพเมืองนนบุรี นะฮะ ใช่ค่ะ

ไปด้วย ดำเนินคดีกับนาย

รัตนวรประเสริฐในฐาน
ความผิดกระทำ

ขู่เข็นด้วยประกันใดโดยใช้กำลัง

ต่อหน้าธารกำนันโดยนำหลักฐาน

คุณชูวิทย์คือคือท่านผู้ชมครับ

ยุคสมัยหนึ่งเนี่ยเขาเรียกผมว่าเจ้าพ่อ

มี คลิปแบบ นี้ ผม อัดคลิป ครับ

เช่นเข้าไปในห้องเนี่ยไปตั้งคลิปไว้

จะเป็นรีโมทจะเป็นนาฬิกา

ปากกาเสียบตรงนี้อัดได้หมดครับ

อาจจะไม่ได้ข้าราชการคือเป็นลูกจ้างประจำ
ซึ่งอยู่ในหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุข

ก็ต้องข้าราชการใหญ่กว่าถูกไหมครับ

ทำกันสัญญาปีต่อปี
เป็นพนักลูกจ้างประจำเขาเรียกลูกจ้างประจำ
ที่จะให้ความเห็นว่าเออทำงานดีก็ให้ต่อ
เพราะว่าอยากจะมาเป็นข้าราชการ ข้าราชการ

ก็มีสวัสดิการมีหน้ามีตา
ตามภาษาสังคมไทยล่ะครับ

แทนที่จะทำตัวให้เหมาะสมกับเป็นข้าราชการ
เป็นหัวหน้าเขาก็เป็นผู้ชายแล้วครับ
ต่อหน้าเพื่อนร่วมงานคนอื่นด้วยก็คือต่อหน้าธารกำนันแหละครับตามภาษากฎหมาย
ก็คนนี้เขาไม่ไหวแล้วครับบอกว่าทำมาตั้งกี่ปีแล้วล่ะหลายปี ใช่
ทีนี้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคงต้องรู้จักคำนี้ครับ
ไม่ได้หมายความว่าจะใช้มือไม้ใช้ร่างกายใช้คำพูดก็ได้ครับ
เช่นบอกโอ้โหนี่ คุณนี่นมใหญ่จัง อย่างนี้ได้ฮะ

ถูกต้องครับ อย่างนี้เป็นงานโคกรรมพูดในสถานที่ทำงานโอ้โหบรรทัยยิ่งถ้าพูด
นี่นี่โอ้โหมันน่าจับอันนี้เป็นการคุกคามทางเพศครับ
ถ้าพูดให้หรือไปพูดให้ต่อหน้าคนอื่นหรือพูดต่อหน้าเขาทำให้เขากลับอับอาย
ให้เขาก็ลองรู้สึกว่าเอ๊ะเขาเสียหาย
ทั้งนี้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมต้องดูถึงเขาเรียกว่าวัฒนธรรมด้วย
ในต่างประเทศเอาประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เป็นประเทศที่สังคมของผู้ชายคงอยู่เหนือกว่า ค่ะ
คือการคุกคามหรือการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
จะพูดว่าการคุกคามก็ได้จะพูดว่าการล่วงละเมิดก็ได้คุณนิว
แต่ญี่ปุ่นนี้เขาบอกว่าแค่คุณถามเขาว่าเออถามผู้หญิงนะ
ถ้าผมเป็นผู้ชายนะถ้าผู้หญิงไม่ใช่นะถ้า
ผู้ชายถามผู้หญิงอะไรที่ทำงานบอกเออนี่คุณมีลูกหรือยังเนี่ย
อันนี้เขา บอกว่าเป็นคุกคามทางเพศด้วยนะ แค่นี้
ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดสิทธิ์ส่วนบุคคล ถูกต้องครับ
แค่ไปถามว่าคุณมีสามีหรือยังมีลูกหรือยัง
อันนี้ถือว่าเป็นการคุกคามในในวัฒนธรรมของญี่ปุ่น นะครับของ ญี่ปุ่น
อันนี้หมายถึงว่ากฎหมายญี่ปุ่นเริ่มออกมาแล้วครับ
เพราะว่ามีการคุกคามทางเพศเขาบอกว่าเป็นอัตราหนึ่งในสามเลย

ส่วนในสังคมฝรั่งนั้นก็อาจจะแบบว่าการกอดจับไม้จับมืออย่างนี้
ถือว่าเป็นเรื่องปกติถูกไหมครับ
หรือแม้กระทั่งการถูกเนื้อต้องตัวเนี่ยในสังคมตะวันตกนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไปทำแบบ

ทำแบบที่ที่เห็นในคลิปเนี่ยที่ไปจับไปรูหน้าอกเอาไม่ได้
อันนั้นก็มาก ฝรั่งก็ไม่ได้แล้วครับไม่ใช่เฉพาะไทย
แต่อันนี้หมายถึงกันของฝรั่งเขามีจับมือมีการ
กอดบ้างหอมกันบ้างถ้าเกิดรู้จักกันนะครับ
ไม่ใช่ไปหอมกันได้ทุกคนนะครับคนไทยเราไม่ดูดูหนังไปเห็นบอก
กอดหอมกันได้ทุกคนก็ไปรู้จักเขาไม่รู้จักไปหอมเลย
มันไม่ใช่นะครับอันนั้นหมายความว่าก็เป็นเพื่อนกัน
เป็นญาติกันสนิทกันค่ะนะครับเพราะฉะนั้น
เป็นกฎหมายและค่อนข้างที่จะรุนแรงเพิ่มขึ้น
ในประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างนี้คุณนิวครับท่านผู้ชมครับ

คือเกิดเหตุการณ์คุกคำทางเพศเยอะ เยอะครับ
แต่กฎหมายอาจจะไม่ได้ครอบคลุมหรือพูดถึง
คือกฎหมาย ต้องเข้าใจว่าสังคมไทยนั้น ค่อนข้างจะให้อำนาจผู้ชาย

ให้อำนาจผู้ชายในการพูดในการตามอำเภอใจ

พูดบอกว่าโอ้โหยายนี่แม่โอ้หน้าฟัดจัง

ต่อให้เขาได้ยินไม่ได้ยินก็ช่างพูดเล่นๆ กับเพื่อนๆก็ช่างเขาต้องได้ยินครับ

เราไปพูดกันแบบเพื่อนเนี่ยไม่เป็นไรค่ะค่ะ

แต่จะไปพูดต่อหน้าเขานี่คือการคุกคามทางเพศครับ

ยังไม่ต้องใช้ร่างกายต้องใช้มือสัมผัสจริง
การอนาจารย์นี่คือการใช้มือจับ

ถ้าเกิดเป็นการสอดใส่นี่คือเป็นการข่มขืนแล้ว
การอนาจารย์คือการจับล้วง

แต่การคุกคามเนี่ยก็คือรวมถึงการใช้วาจาด้วยครับท่านผู้ชมครับ

น้องคนนี้มาใหม่โอ้โหหน้าฟัดจังเลย

ช่วยเหลือผู้หญิง

น้อยอยู่ในขณะเดียวกันผมเชื่อว่ามีการคุกคามทางเพศ

แล้วตำแหน่งก็ไม่ใช่เล็กนะ ค่ะ

แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยผู้หญิงเยอะด้วยนะ

เกี่ยวกับจัญญาบันล้วนหมอ

เยอะมากครับกระทรวงสาธารณสุข
แต่ปรากฏว่ามีเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
แล้วก็บอกว่าโหต้องเอาหนักเลยเอาให้หนัก

ในกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าการอนาจารย์คืออะไรคือว่าค่ะ
ข้อหาเนี่ยโดนข้อหาอาณาจารย์นะ
อาณาจารย์หมายถึงการกระทำที่ไม่สมควร

กอดจูบรูปคำร่างกายของหญิง
เป็นการหญิงหรือชายนะฮะ
เป็นการกระทำแสดงความไคล้ในทางเพศ
ซึ่งเป็นการกระทำต่อตัวบุคคลโดยตรงนะครับ
ก็เป็นการประพฤกษ์ที่น่าอับอายนอกลีด
นอกจากนั้นแล้วนะคุณนิวท่านผู้ชมครับ

ก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยสิบปีนะ
ฟังดูแล้วจะตกใจนะครับอาณาจารย์เนี่ยคือ
คือผู้กระทำอนาจารย์จะเป็นชายหรือจะเป็นหญิงก็ได้นะครับ
คือหมายความว่าหญิงพูดจากับผู้ชายนี่ก็ถือเป็นการคุกคามนะครับ
แล้วก็โดนข้อหาอาณาจารย์จะกระทำต่อหญิงหรือชายก็ได้
เช่นชายจับนมหญิงอันนี้เป็นต้นนะฮะ
การกระทำขู่เข็นโดยใช้กำลัง
ใช้กำลังไหมล็อกคอจับเนี่ย
ผู้ให้ทำให้ผู้ถูกกระทำอาณาจารย์ไม่สามารถขัดขืนได้
รวมทั้งการกระทำให้ผู้ถูก
ผู้ถูกกระทำอนาจารย์เข้าใจผิดคิดว่าผู้กระทำเป็นคนอื่น
รับโทษจำคุกไม่เกินสิบปี

ถ้าทำกระทำอนาจารย์ต่อเด็กต้องรับโทษหนักขึ้นอีก
ดีเหมือนกันค่ะโทษหนักแบบนี้จะได้เข็ดหลาบกัน
แต่ว่าก็ไม่แน่นะว่ามันจะใช้ได้กับทุกคนหรือเปล่า
เพราะบางคนเนี่ย หน้ามืดตามัวก็คิดอะไรไม่ได้ ต้องระวัง
เพราะในสถานที่ราชการผู้ชายเราขนองปากใช้พูดนะครับ
เพราะฉะนั้นการคุกคามทางเพศอย่าคิดว่าเป็นการใช้ร่างกายและใช้กำลังเท่านั้น
การใช้วาจาเนี่ยแทะโลมการใช้วาจาพูดนะครับ
ผู้หญิงนมใหญ่ผู้หญิงบ้านไทยสวยหน้าอย่างนั้นหน้าอย่างนี้
โดนครับเป็นการเขาเรียกว่าคุกคามล่วงละเมิดทางเพศครับ
ค่ะล่าสุดผู้ที่กระทำเหตุนี้ก็ถูกย้ายนะคะ
ตามระเบียบนะคะในเรื่องของการกระทำผิดทางวินัยของข้าราชการ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะตีแสกหน้ากันหลากหลายประเด็น
มีอีกหลายเรื่องยังไม่ได้ตีแสกหน้ากันเลยเวลาเราหมดก่อนคุณผู้ชม
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังเจอกันอีกหนึ่งวัน
ยังไงวันนี้ขอให้มีความสุขในวันแม่นะคุณชูวิทย์นะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ชมทุกท่านลากันไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ